บุกเข้าไปใช้มีดแทงผู้หญิงคนหนึ่งนะคุณผู้ชมเหตุผลที่ไปแทงเพราะว่า
อ้างว่าเมื่อผู้หญิงคนนี้โทรไปเขากลายเป็นเหมือนคนเสียสติ
เลยต้องไปทำเพื่อเป็นการล้างมนต์ดำนะครับ
ชาวบ้านบอกว่ามีการเกิดเหตุแทงกันอยู่ที่บริเวณบ้านห้วยตำบลอีสาน
อำเภอเมืองบุรีรำนะครับอยู่ที่บริเวณด้านหลังห้าง
นะฮะก็แทงเข้าไปในตัวของผู้หญิงแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเธอนั้นถูกแทงต่อหน้าสามี
ป่วยเป็นอมพลึกครึ่งตัวแล้วต่อหน้าสายตาของเพื่อนบ้านทุกคนด้วยครับ
หลังเกิดเหตุมือมีดก็หลบหนีไปด้านหลังของห้างเพราะว่ารถกระบาดที่ขับมานั้นถูกชาวบ้านดึงกุญแจออกขับไม่ได้
แล้วก็ถูกตำรวจรวบตัวได้ทันควันนี่ครับคนนี้นะครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายเสถียรกุญชะโมรินอายุห้าสิบสี่ปีเป็นหมอนวดแผนโบราณคนนี้
นี่ครับตอนไปจับหน้าตาก็ยังคงฉุนเฉียวอยู่
เขาเนี่ยเป็นหมอนวดรับนวดตามบ้านต่างนี่แหละครับนะฮะ
หลังรวบตัวได้นำตัวไปชี้จุดที่เขาทิ้งมีดก็คืออยู่ที่บริเวณคลองน้ำบ้านห้วยนะครับ
แต่เบื้องต้นก็ยังหาไม่เจอเนื่องจากว่าน้ำค่อนข้างจะลึกแล้วก็มีผักตบชาวาขึ้นปกคลุมหนาแน่น
ซึ่งก็จะมีการประสานกู้ภัยไปงมค้นหาอีกครั้งหนึ่งครับ
จากการสอบถามนายเสถียรบอกว่าที่ผ่านมาดินะ
ซึ่งสามีเธอเนี่ยป่วยเป็นอมพลึกครึ่งตัวจนปัจจุบันเริ่มมีอาการดีขึ้น
ก็ยังเคยไปนวดให้กับชาวบ้านในระแวกบ้านใกล้เคียงเนี่ยบ่อยครั้งจนคุ้นเคยกัน
แต่ว่าระยะหลังตัวเองเริ่มมีอาการผิดปกติ
อ้างว่าพอนางพิชรัฐโทรไปนะหรือไลน์ไปนะ
มีอาการคล้ายเหมือนคนเสียสติไปเลยอะครับ
ทั้งยังถูกนางพิชรัตน์หลอกเงินไปหลายต่อหลายครั้งจึงเชื่อว่าน่าจะถูกนางพิชรัตน์เนี่ยทำมนต์ดำใส่เขา
ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายสุดท้ายทำยังไงดีล่ะ
ตัดสินใจเอามีดเนี่ยไปฆ่าซะเลยเพื่อเป็นการล้างมนต์ดำที่เชื่อว่าถูกทำใส่นั่นเองครับ
ที่ผมเป็นหมอรักษาอัมพฤกษ์อัมพาต ให้ได้มาก็เขาเอาไปทำทุน แต่แล้วผมก็บอกว่าเงินพวกนี้มันเป็นเงินศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครทำผิดกฎคนนั้นจะตายโหง
แต่เขาเอามนต์ดำมาใส่ผมแต่ว่าในเรื่องกฎหมายอย่างเงี้ย มนต์ดำไม่รู้เรื่อง
เราฟังเขาให้การก็ไม่เข้าใจนะ
งงเขาบอกว่าไอ้เรื่องกฎหมายแม้มนต์ดำไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องแน่ๆล่ะค่ะเพราะคนฆ่าเนี่ยคือคุณล้วนๆเลยล่ะ
ถ้าถูกเอาทรัพย์สินไปก็แจ้งความได้นะให้ตำรวจจัดการแต่พูดไปก็วกไปวนมาแบบนี้นะครับ
ไม่รู้ว่าใครโดนหรือว่าใครทำอะไรกันแน่เนี่ยนะครับ
หลังจากสอบปากคำเสร็จก็คุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ